ข่าวต่อไปนี้อยากให้คุณผู้ชมฟังค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับน้ำมันกัญชาคือประโยชน์มันก็มี
แต่ถ้าเกิดใช้มากเกินไปมันก็กลายเป็นโทษ

แต่ว่าหยดน้ำมันกัญชาไปเนี่ยปรากฏเกิดอาการช็อกนะคะ
เพราะว่าใช้น้ำมันกัญชาเกินที่กำหนดเกินขนาดนั่นเอง
การใช้เกินขนาดคุณหมอออกมาเตือนหลายครั้งแล้วนะ
ใช่ค่ะส่วนคนนี้คือรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีนะคะ
คือนายอุเทนหาแก้วก็เปิดเผยค่ะกร
กรณีที่มีผู้ป่วยเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลน้ำสม
เพราะว่าผู้ป่วยเกิดอาการช็อกจากการใช้น้ำมันกัญชาเกินขนาด
ก็รู้ว่าผู้ป่วยคนนี้เป็นผู้หญิงอายุสักประมาณ สี่สิบ ปี
เอาน้ำมันกัญชามาใช้เองนี่อันตรายมากนะคุณผู้ชม
แล้วสาเหตุที่เธอต้องใช้น้ำมันกัญชาเพราะว่าเธอมีอาการเครียด
มีอาการซึมเศร้าก็เลยใช้น้ำมันกัญชาติดต่อกันมาสามวันจนช็อก
โดยคุณหมอบอกด้วยนะคะบอกว่าถ้าเกิดผู้ป่วยต้องการน้ำมันกัญชาไปใช้เนี่ย
ควรใช้ขององค์การเพศรัชกรรมเพราะว่าเขาผลิตได้มาตรฐาน
และที่สำคัญอย่าซื้อมาใช้เองโดยเด็ดขาดนะถ้าไม่มีแพทย์สั่ง
การสั่งซื้อทางอินเตอร์เน็ต หมอเตือนแบบนี้เลย มันเยอะมากนะ อ๋อ
มันเยอะจริงนะคะคือมันสั่งออนไลน์ได้แบบง่ายคุณผู้ชม

คือหยดใต้ลิ้นเน้นย้ำว่าหนึ่งหยดเท่านั้น

คือเธอหยดใต้ลิ้นครั้งหนึ่ง๓หยดเลยนะ
มันก็เลยเกิดอาการโอเวอร์โดส
คือมันเกินขนาดที่มันต้องได้รับค่ะ
แล้วก็เลยทำให้หมดสติจนต้องส่งเข้าโรงพยาบาล
หลายคนก็เป็นห่วงว่าอ้าวแล้วอาการอาการของเธอตอนนี้เป็นยังไง

แล้วก็คุณหมอก็ให้กลับบ้านได้แล้วด้วยนะคะ
หมอบอกแบบนี้ต้องใช้ตามแพทย์สั่ง
คือถ้าหมอบอกว่าหนึ่งหยดก็คือหนึ่งหยด
เพราะว่าบางคนผู้ป่วยบางคนเขาบอกว่า

ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกกังวลมันไม่เห็นออกฤทธิ์เลย
ก็เลย เอาเยอะ ไปเลย ก็หยด ซ้ำเข้าไปอีกเออนะฮะต้องระวังกันด้วยนะครับ